ขอไปที่ สลับไปทางนี้นะครับ คุณทิตินันแสงนาคครับ
ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
กับผมนายธิตินันแสงนาคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เขตหนึ่งขอนแก่นตัวแทนคนเมือง พรรคภูมิใจไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภาและในฐานะกรรมธิการ
ผมต้อง ท้าความให้เพื่อนสมาชิกได้ฟังก่อน
ทำไมถึงมีวันนี้ ทำไมถึงมีโหวตรัฐธรรมนูญวาระสาม
เอาสั้นๆง่ายๆแค่วาระหนึ่ง เถียงกันแทบตาย
ตั้ง กรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษา
แต่ผ่านได้ง่ายครับเพราะอะไรท่านประธาน
เพราะมีแรงกดดันนอกสภาส่วนหนึ่ง
มีการเดินขบวนประท้วงชุมนุมกัน
ถ้าท่านจำได้วันนั้น

ออกชุดที่หนึ่งทางวัดแก้วฟ้าจุฬามณี
ออกทางที่สองคือท่าเรือ

มีกองทัพเรือมีกรมเจ้าท่าเอาเรือมารับ

ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าต้องแก้รัฐมนูลเพราะมีแรงกดดัน
ส่วนวาระสองก็มีการถกเถียงกัน อย่างมาก
ผ่านมาได้แบบกระท่อนกระแท่น
และมาถึงวาระสามคือวันนี้

จากคำวินิจฉัยของสารรัฐมนุนที่ผ่านมาเนี่ย
มีหลายท่านตีความไปต่างนานา
นักกฎหมายไทยเนี่ยมีคนพูดเสมอครับ

ศรีถนนชัยเป็นเจ้ากฎหมาย

ท่านประธานก็บอกว่าเรามีทางเลือกสามทาง

ในแต่ละยติเนี่ยถูกทั้งหมดนะครับท่านประธาน
อยู่ที่ว่าสมาชิกเนี่ยจะลง จะลงในยติไหน

รัฐธรรมนูญที่เราจะลงวาระสามเนี่ยเป็นการ

ให้ทำประชามติก่อน
ตอนไหน ท่านบอกว่า
ก่อนยกร่างหรือสถาปนารัฐมนุนฉบับใหม่

วันนี้ ที่เราพิจารณานี่คือ
ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับ ที่พุทธ
ศักราช แก้ไขเพิ่มเติมมาตราสองห้าหกและเพิ่มหมวดสิบห้าวงเล็บหนึ่งเห็นไหมครับ วันนี้เรายัง

ท่านที่เราคุยกันอยู่ในเช้าเนี่ย ไม่ใช่ปีหกห้า หกสี่ หกห้า หกหกที่เราจะทำนะครับ

เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้ยกเลิกรัฐมนตรีปีหกศูนย์

มีบางท่านบอกว่าทำไมต้องแก้รัฐมนุนปีหกศูนย์
มันมาจากประชาชนการลงมติประชาชน สิบหก ล้านเสียง

ผมเป็นอนุกรรมธิการสมา สภาปฏิรูปแห่งชาติ
ได้ทำเวทีรับฟังความเห็นรัฐมนูลปีห้าแปดนะครับ

และสุดท้ายไม่ผ่านสภาไม่ผ่านสนช.
และมีการร่างฉบับปีหกศูนย์ขึ้นมา
ในปีหกสิบเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ไม่เห็นด้วย

ผมไม่รับร่างรัฐธรรมนูญปีหกสิบนะครับ
ถามว่ารัฐธรรมนูญหกสิบดีไหม
มีทั้งดีและมีข้อบกพร่องครับท่านครับ
ที่ไม่ดีเนี่ยที่สังคมรังเกียจโดยทั่วไปนี่ก็คือ
เป็นรัฐมนุนที่มาจากการรัฐประหาร

ท่านบอกว่าอำนาจสถาปนารัฐมนุนเป็นของปวงชนชาวไทย
เป็นของประชาชนเป็นตอนไหนครับ
เป็นตอนที่ร่างเสร็จแล้ว
เอามาทำประชามติตอนท้าย
แล้วมีพ่วงคำถามเข้าไปด้วยมีบทเฉพาะการด้วย
ซึ่งผมเองอยู่ในสปชเนี่ย
ผมยังไม่อ่านเลยครับท่าน อ่านไม่จบ

ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเขาจะรู้ได้ไง

และที่เลือกสสเข้ามานั่งวันนี้ในสภาเนี่ย

เพราะฉะนั้นผมเคารพเสียงส่วนน้อย

ก็ทำได้ครับ แต่เกิดอะไรขึ้น
ผมรู้ทันทีว่าเมื่อโหวตวาระสามปั๊บเนี่ย

แล้วถ้าเอาอย่างที่ท่านเสนอ

คือรอไว้ก่อน

ผิดกฎหมายมีความผิดอ้าว
แล้ววาระหนึ่งวาระสองที่เราโหวตมาแล้วครับ

เหมือนเราก้าวบันไดสามขั้นเราขึ้นมาขั้นที่สองแล้วเนี่ย

ขึ้นขั้นที่สามนี่ ผิดนะ

เราโต้เถียงกันมาหนักมาก
มีการโต้เถียงกันถึงขั้นรุนแรง

ยกร่างขึ้นมาผ่านวาระสาม

ท่านครับถ้าจะบอกว่า
เรากำลังจะทำรัฐมนุนฉบับใหม่
ใช่ครับกำลังนะครับกำลังจะทำ
สภามีอำนาจและหน้าที่
ขีดเส้นใต้ไปโตว่ามีอำนาจและหน้าที่นะครับ

แต่จะทำประชามติ
ในวาระไหนขั้นตอนไหน

และผมก็ปรึกษาเพื่อนที่เป็นนักกฎหมาย

ท่านก็บอกว่าเรายังอยู่ในรัฐมนูญฉบับปีหกสิบอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าผ่านวาระสามไปได้เนี่ย
เราก็ ไปทำประชามติ

สสรก็คือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
นั่นแหละครับถึงไปทำประชามติ

ที่จะตั้งสสรขึ้นมาสองร้อยห้าสิบคน

จากการเลือกตั้งของท่านประชาชนทั้งหลายเนี่ย

มายกร่างรัฐมนุนฉบับใหม่

มาเถียงกันแล้วว่าจะทำได้ไม่ได้ยังไง
ถ้าเราทำผิดวาระ๑วาระ๒

ผิดด้วยกันทั้งสภานี่ครับโหวตมาด้วยกันเนี่ย

วาระสามก็เป็นกระบวนการเดียวกัน

เรายังไม่ได้ทำรัฐมนูลฉบับใหม่เลยครับท่านครับ

การตั้งสอสรไม่ใช่ว่าสภาแห่งนี้จะตั้งได้นะครับ
ประชาชนทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะเลือกขึ้นมาสองร้อยห้าสิบคน

มีการลงประชามติว่าไม่เห็นด้วยรัฐธรรมนูญ
สสรที่เลือกมา ก็จะไม่สามารถทำงานได้

มีอีกคำถามหนึ่งที่ถามกันมากว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ นี่มัน เลวร้ายอย่างไร

รัฐธรรมนูลปีหกศูนย์เนี่ยมาจากการยึดอำนาจ

ไม่มีใคร ไม่มีใครที่จะ ปฏิเสธได้

เหมือนกับการสร้างบ้านครับท่านครับ
การสร้างบ้านหลังนี้คือรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย
ใช้ไม้เถื่อนมาสร้างครับ ปรากฏว่าตอนนี้ หลังคามันรั่ว
ผนังมันร้าว มีบางท่านบอกว่าอ้าวเปลี่ยนหลังคาได้ไหม
แผงได้ไหม ไม่ได้ครับท่าน เพราะไม้ที่สร้างบ้านหลังนี้เป็นไม้เถื่อน
กระบวนการมาตอนต้นไม่ถูกต้องแล้วครับ เพราะฉะนั้นเราถึงการจะสร้างบ้านหลังใหม่
ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินว่าเราจะสร้างบ้านหลังใหม่นะ
จะเอาสองชั้นสามชั้นท่านจะเห็นด้วยหรือไม่
นั่นคือรายละเอียดที่เราจะไปถามประชาชน
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจะออกแบบไหนก็ได้สำหรับผม
หรือพรรคภูมิใจไทยของเราแต่เรามีจุดยืนอย่างหนึ่งคือ
เราจะเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบใหม่
โดยการตั้งสสรขึ้นมา ส่วนสสรจะไปทำอะไรยังไง
ไม่ใช่เรื่องของเราครับท่าน เรามอบอำนาจให้เขาแล้ว
มีหลายท่านบอกว่าเอ๊ะเท่ากับการตีเช็คเปล่า
อย่ามองโลกแง่ร้ายสิครับสสรที่เลือกเข้ามาน่ะ
อาจจะเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมากกว่าเราในสภาแห่งนี้ก็ได้

เพราะฉะนั้นผมจึงเรียนท่านประธานเพียงเพื่อนสมาชิกว่า

วันนี้ ตามวาระที่ท่านประธานบรรจุไว้เนี่ย

หรือ รอ ไว้ก่อน
ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าเราสามารถโหวตวาระสามได้หรือไม่
แล้วโหวตวาระสามแล้วทำประชามติได้หรือเปล่า
ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเมื่อสารรัฐธรรมนูญบอกว่า
สามารถโหวตวาระสาม ได้

ผมไม่รู้ว่าวันนั้น วาระสามจะผ่านอีกหรือเปล่า

ก็ให้เพื่อนสมาชิกคิดเป็นการบ้าน
ว่าวาระสามโหวตวันนี้ กับโหวตอีกไว้รอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีก

ครับ ขอบคุณ คุณทิตินันนะครับ ท่านก็อยู่ในประเด็น